กลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตหน่อยนะฮะ
เมื่อคืนนี้หนุ่มคนนึงไปเที่ยวผับกับเพื่อน
ออกมาจากผับเนี่ยตีสี่ตีห้านะ ค่ะ

ห้ามไปห้ามมาเนี่ยกาดยิงหนุ่มคนนี้เสียชีวิตนะฮะ
แต่ว่าทางฝั่งของผู้ตายเนี่ย
แฟนเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยเขามีกรณี
เคยมีเรื่องกับกาดคนนี้มาก่อน
ก็เลยไม่รู้ว่ามันชุลมุนวุ่นวายตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
นี่ฮะเป็นลานจอดรถของผับนะครับ
เขาเสียชีวิตอยู่ข้างรถกระบะคันนี้
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ตีห้าที่ผ่านมาครับเป็นลานจอดรถของผับ
ชื่อดังอยู่ตรงข้ามด่านสุรกากรจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ในพื้นที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมือง
นายไตรเตวิทจินดามัยกุลอายุยี่สิบเจ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเนี่ยพุ่งเจาะเข้าอกเลยนะฮะ

ลักษณะแต่งซิ่งป้ายแดงที่จอดอยู่ตรงนั้น
ห่างจากจุด ที่นายไตรวิทย์ ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ห่างไปเล็กน้อยเนี่ย
มีมิดดาบยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่เล่มหนึ่ง
นี่ฮะ แล้วมีหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งหัว
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ที่ก่อเหตุที่ยิงนายไตรเตวิท
ชื่อว่านายชัยวัดชูวง ชื่อเล่นชื่อออสคนนี้นะครับ
นี่ฮะหลังเกิดเหตุยืนรอมอบตัวอยู่นะครับ
พร้อมกับปืนกล็อกเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีที่สพเมืองภูเก็ต
ผู้ตายเนี่ยเขาไปเที่ยวผับเมื่อคืนนี้ไปกับเพื่อนชื่อสรายุทธ์นะฮะ

เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะเมื่อคืนไปเที่ยวกันสรายุทธ์กับไตรเตวิทผู้ตายนะ
พอร้านปิด ไตรเตวิทกับนายสลายุทธ์เพื่อนเนี่ย
เขาบอกเขาก็เมากันได้ที่แล้วก็เดินออกมาจากร้าน
มากับสาวที่เป็นสาวเอ็นนักนั่งดริ้งอะไรพวกนี้สามสี่คน
เพื่อนเนี่ยอ้างว่าไตรเตวิทผู้ตายเนี่ยไม่รู้เขายังไง
เขานึกสนุกหรืออะไรยังไงเขาท้าทาย
ประมาณว่าให้กลุ่มสาวเนี่ยมาจับอวัยวะเพศของเขา
เขาก็ไม่ยอมเขาก็โมโหเขาก็อายเขาก็แบบไม่อยากให้มาจกมาจับ
ด้วยความเมาด้วยก็เลยกลายเป็นว่าสลายุทธ์กับไตรเตวิทเพื่อนกันเนี่ย
ก็เลยชกต่อยกันเองที่ลานจอดรถ
นายชัยวัดที่เป็นกาดของผับเห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาห้าม
ห้ามไปห้ามมาเนี่ยชุลมุนวุ่นวายแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ปรากฏว่าไตรเตวิทถูกยิงเข้าหน้าอกนะฮะเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ครับคุณ แล้วแล้วทีนี้ใครมายิงอะ ผมก็ ผู้ชายครับ ผมก็มองไม่ชัดนะครับผมก็บางทีไม่นิดนะแต่มีผู้ชายเอาปืนมายิงมีก็ครับ เห็นว่าเดี๋ยวมีดเข้าไป แต่แกจะไปคู่เฉยๆครับว่าอย่าให้มาทำลายร่างกายน้องผมเลย ปากผมเลยเป็น อ่า อ๋อ อ่า อ่า
แกไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปฟันแล้ววันนี้อยากให้แบบว่าให้ผลนี้มันเหลือ
ลุมทำลายร่างกายผม อ่า
คือประมาณว่าเพื่อนเนี่ยบอกว่าพอกาดจะมาห้าม
ไตรเตวิทผู้ตายก็เลยคว้ามีดมา เอาไปขู่กาดไม่ให้เข้ามาอะไรประมาณอย่างเนี้ย
กาดก็เลยยิงใส่เลยอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะครับ
สพมภูเก็ตบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหากับนายชัยวัดกาดของผับเอาไว้นะฮะ
ก็คือฆ่าคนตายนะครับแจ้งข้อหาตรงนี้ไว้ก่อน
เดี๋ยวจะสอบสวนแล้วก็ ดำเนินคดีให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป
วันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ผับที่เกิดเหตุที่ตะมนตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ที่ร้านเขาบอกนี่ถูกสั่งปิดเจ็ดวันนะ
ไม่รู้เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีการยิงกันเสียชีวิตหรือว่า
เมื่อวานเนี่ยออกมาจากผับกันออกมาก็เช้ามืดตีสี่ตีห้าแล้ว
ส่วนงานศพของนายไตรเตวิทนะครับญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
นี่ฮะผู้ตายนะครับเราได้คุยกับแฟนสาวของผู้ตายนะครับ
เธอบอกว่าเธอไม่เชื่อว่านี่คือการยิงเพื่อป้องกันตัวของกาด
เพราะลักษณะการยิงเนี่ยเหมือนหวังผลให้ตายกระสุนมันเข้าหน้าอกเลยนะ
เธอบอกเธอมีคำถามเยอะเลยอย่างเช่นทำไมกาดของผับถึงพกปืน
แล้วที่มายิงเนี่ยคือมายิงลูกค้านะ ลูกค้าที่มาใช้บริการ
แล้วแฟนเธอก็ไม่ใช่ต้นเหตุสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้น
เรื่องมันมาจากรุ่นน้องเนี่ยที่ไปด้วยกัน แล้วมีเรื่องกับเด็กนั่งดริ้งมากกว่า ค่ะ
แฟนแค่จะไปห้ามระหว่างเด็กนั่งริ้งกับเพื่อนไม่ได้ว่าชกต่อยกับเพื่อนโดยตรง
บอกว่าเรื่องนี้มันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่นะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแฟนถึงต้องไปเอามีดลงมาจากรถนะ
ส่วนตัวมองว่าคนที่เป็นกาดที่ยิงเนี่ย ทำเกินกว่าเหตุตั้งใจเอาถึงชีวิต
เพราะถ้าคุณบอกว่าคุณจะระงับเหตุคุณยิงขึ้นฟ้าก็ได้
หรือยิงตรงอื่นก็ได้ทำไมยิงเข้าหน้าอกเลย
ซึ่งเธอบอกว่า ตามข้อมูลเนี่ยแฟนของเธอกับกาดคนที่ก่อเหตุ
เคยมีเรื่องกันมาก่อนเมื่อสองปีก่อนนะฮะยังบาดหมางกันอยู่ยังคาใจกันอยู่
แต่ว่าคนที่ยิงนะคะเห็นว่าเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้คือหนูไม่รู้เพราะว่าเห็นที่เขาบอกว่ามันประมาณสองปีได้แล้ว
ที่เขาเคยมีปัญหากันเคยหมางใจกันอะไร
เขาให้คำให้ปากคำกับตำรวจว่าเขาป้องกันตัว
ใช่แต่สำหรับหนูหรือว่าหลายคนที่ดูคือพี่ควรจะป้องกันตัว
การยิงระยะไกลอะมันจะไม่เข้าจุดสำคัญถูกไหมพี่ถูกไหมใช่
มันความคิดหนูคือน่าจะเป็นระยะประชิดเลยช่วงที่ชุนละมุนอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะว่ามันโดนจุดสำคัญแล้วก็ตอนนั้นแกน่าจะไม่ไหวแล้วแล้วก็วิ่งคือวิ่งแบบไปอยู่ข้างรถก็คือล้มตรงนั้นเลย นี่แฟนของผู้ตายนะครับ ได้เปิด เฟซบุ๊ก ให้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าว
เราดู เฟซบุ๊กของผู้ตายโพสต์เอาไว้ห้าวันก่อนเกิดเหตุเมื่อเช้ามืดวันนี้ เธอบอกไม่รู้เป็นลางสังหรณ์ลักษณะเหมือนบอกลาหรือเปล่านะ เนี่ยเขาโพสต์บอกเป็นข้อความนะบอกรูปสุดท้าย
แล้วก็บอกว่าก่อนวางโทรศัพท์ลงเนี่ย แล้วหม้อแปลงระเบิดต่อหน้าต่อตาโชคดี ที่อะไร
เขาก็จะเนี่ยบอกโชคดีที่เราอยู่ฝ่ายตรงข้ามแต่รถก็สะเทือนแรงอยู่
ถ่ายได้เท่านี้ไม่ทันคาตาเลยใช้ในชีวิตเกิดมาไม่เคยเห็นมันคืออะไร
หรือเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างมันต้องมีอะไรไม่งั้นคงไม่บังเอิญขนาดนี้
นี่นะฮะที่แฟนหนุ่มเขาโพสต์เอาไว้ ก็ไม่รู้หมายถึงอะไรนะ อืมค่ะ
แต่เธอบอกเธอเอกใจนะอย่างเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แฟนเนี่ยยังคุยกับเธออยู่เลยบอกเดี๋ยวจะมารับตอนตีหนึ่งนะ โทรมาหา
สุดท้ายเนี่ยไม่มาแล้วตีห้าก็มีเรื่องถูกยิงเสียชีวิต
เธอบอกว่าเธอไม่อยากให้แฟนเนี่ยต้องตายฟรี
ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
เราก็พยายามจะสอบถามไปยังฝั่งของญาติญาติของเขาเออว่ามันเคยมีเรื่องมีราวอะไรกันเมื่อสองปีก่อนหรือเปล่า
แล้วมาเจอกับผู้ตายอีกครั้งที่ลานจอดรถเมื่อคืนนี้ก็เลยยิงใส่เขาเลยเนี่ย
จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ยิงเขาตายหรือเปล่าแต่ยังไม่มีใครให้ข้อมูลนะฮะเดี๋ยวรอตำรวจเขาขยายผลอีกทีนึง
ค่ะนี่นะคะก็เกิดคำถามหลายอย่างนะคะอย่างที่พี่อุ๋ยบอกเกินกว่าเหตุไหม
ทำไมกาดถึงพกปืนมันมีเรื่องอะไรมากกว่านั้นไหมแล้วทำไมผับนี้เปิดถึงตีสี่ตีห้าเลยครับ